มาดูข่าวนี้กันบ้างนะครับจากกรณีที่เพจดังเขาแชร์คลิปที่เกิดในห้องทำงานของข้าราชการ สี่แปด
ว่ามีการเหมือนลวนลามลูกจ้างสาว
จะจับเนื้อต้องตัวลูกจ้างสาว

เดี๋ยวจังหวะหนึ่งจะเห็นนะว่าเหมือนข้าราชการนายนี้เรียกให้ลูกจ้างสาวมาใกล้
แล้วก็เหมือนจะโอบกอดจะล้วงอะไรสักอย่าง

จังหวะนี้แล้วเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปตัวข้าราชการ ซี แปด นี่ก็ปฏิเสธ
นะบอกว่าโอ๊ยเปล่าผมแค่รู้สึกกับเขาเนี่ยเหมือนเป็นลูกเป็นหลาน
แต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะฮะจะเห็นจังหวะที่เหมือนเข้ามาโอบกอด
แล้วก็ตัวผู้หญิงก็รีบกระเทิบถอยไป

มันก็เลยเป็นคลิปดังที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการสอบถามว่าข้าราชการที่ดินระดับ สี่แปด คนนี้
อยู่ที่สาขาโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ทำการล่วงละเมิดทางเพศลูกจ้างสาวจริงหรือไม่
กระทั่งลูกจ้างสาวทนไม่ไหวต้องขอลาออก
และไม่กล้าให้ข้อมูลหรือออกมาเรียกร้อง

ลงพื้นที่ไปที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชศรีมา
สาขาโนนสูงก็ต้องไปสอบถามจากเจ้าตัวด้วยเหมือนกัน

อยากจะรู้ว่าเขาจะปฏิเสธหรือให้การอะไรบ้างนะครับ
คือข้าราชการที่ปรากฏในคลิปผู้ชายปฏิเสธครับ

ลักษณะห้องทำงานก็เป็นห้องกระจกเปิดโล่ง
มีพนักงานเข้าออกติดต่อราชการตลอดเวลา
ดังนั้นผมจะไปทำแบบนั้นได้ยังไง

ว่าผมแค่หยอกล้อกัน
คุณแค่หยอกล้อกันเล่นด้วยความเอ็นดูตามภาษา
คิดกับพนักงานสาวเหมือนลูกสาวคนหนึ่งเท่านั้น
ผมไม่ได้คิดเรื่องของชู้สาวแต่อย่างใด

คือเธอตั้งใจลาออกอยู่ก่อนแล้วเพราะปัญหาส่วนตัว
ส่วนคลิปที่เผยแพร่ออกสู่สาธารณะนั้นนะฮะ

ข้าราชการสี่แปดนายนี้บอกว่า
มันมีความขัดแย้งกันภายในองค์กร
ก็เลยมีกลุ่มคนต้องการดิสเครดิตผม

มีกลุ่มคนที่ต้องการเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานใหม่

เผยแพร่แล้วก็มาดิสเครดิตผมอีกที
ตอนนี้ผมกลายเป็นผู้เสียหายนะฮะ
และขณะนี้เองผมก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานฟ้องดำเนินคดี
กับบุคคลที่นำคลิปดังกล่าวไปเผยแพร่
ทำให้เกิดความเสียหายกับผมแล้ว
แต่ว่าช่วงระยะนี้คลิปมันเพิ่งออกมาใช่ไหม

ทีนี้มันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบ

นายนิสิตจันสมวงอธิบดีกรมที่ดิน

ให้นายสุพศชายที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เป็นเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครราชศรีมาสาขาโนนสูงจริงเนี่ยนะฮะ
ให้ย้ายไปประจำที่กรมที่ดินก่อน
มีผลตั้งแต่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสี่
เพราะว่าจะได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย

แล้วก็ต้องทราบผลภายในเจ็ดวันนะครับ
ขณะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ว่ากรอบชัยบุญอรณะก็เปิดเผย
บอกว่าได้รับรายงานจากที่ดินจังหวัดนครราชศรีมา

ให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้

ได้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ว่าก็จะรู้ผลภายในเจ็ดวันนี้แหละครับ

ทางกรมที่ดินก็ตั้งกรรมการสอบเหมือนกันนะครับ
ซึ่งผู้ว่าบอกว่าหากผลการสอบสวนพบว่า

แล้วก็ลงโทษตามระเบียบวินัยของข้าราชการ
ซึ่งการสอบสวนจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
ปกป้องไม่ปกปิดข้อมูลนะฮะ
ส่วนคดีอาญาถ้ามันเป็นคดีอาญา

ยังสถานีตำรวจภูทรท้องที่เกิดเหตุเนี่ย
คือผู้หญิงยังไม่ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด
เท่ากับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบนะฮะ